คุณผู้ชมครับในช่วงเก้าวันที่ผ่านมาอย่างที่บอกไป
เรามาพูดถึงเรื่องของผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย

ผู้ว่าคนนี้มีดีกรีอย่างไรบ้าง
แล้วก็มีการปฏิบัติงานมาอย่างไรบ้าง
เราจะย้อนประวัติของผู้ว่าเชียงรายท่านนี้กันหน่อยนะครับ
ผู้ว่านรงศักดิ์โอสธนากรหรือว่าพี่หนึ่ง
ปริญญาตรีสี่ใบนะครับเชี่ยวชาญด้านภูมิศาสตร์
ปริญญาใบแรกจบด้านวิศวกรรมโยธา
วิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์

นิติศาสตร์บัณฑิตมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช

เทคโนโลยีบัณฑิตนะครับเทคโนโลยีสารสนเทศธุรกิจ
ของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช

แล้วก็ปริญญารัฐประศาสนศาสตร์
บัณฑิตมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมธิราช
แล้วก็ยังจบปริญญาโทสาขาวิศวกรรมสำรวจ
แล้วก็สารสนเทศภูมิศาสตร์จากมหาวิทยาลัย
โอไฮโอสเตจเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ด้วยนะครับ
ผู้ว่านโรงศักดิ์เรียนจบมาหลากหลายด้าน
แต่มีความเชี่ยวชาญพิเศษด้านภูมิศาสตร์

และเชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมโยธา
รวมถึงเรื่องของการระบายน้ำนะครับ
เข้ารับราชการในกรมที่ดินเติบโตมาตามลำดับทั้ง
เป็นที่ปรึกษาด้านวิศวกรรมสำรวจ วิศวกรรมสำรวจทรงคุณวุฒิกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทยเมื่อปี ห้าหก ถึงปี ห้าเก้า เป็นผู้อำนวยการสำนักเทคโนโลยีทำแผนที่กรมที่ดิน
เป็นผู้มนวยการศูนย์ข้อมูลแผนที่
แปลงที่ดินแห่งชาติของกรมที่ดิน

เป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทย

ได้เข้ามานั่งตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย

เมื่อเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ปีที่แล้ว

ข้าราชการและเอกชนรับรู้กันโดยทั่ว
ว่าผู้ว่าคนนี้เป็นคนตรงไปตรงมา

ปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนจนได้รับเสียงชื่นชม

เทศบาลนครเชียงรายก่อสร้างอนุสวรี
ช้างคู่บารมีพญามังรายที่ริมแม่น้ำกก
เพราะว่าเป็นพื้นที่ลุกล้ำแม่น้ำ

รวมทั้งโครงการสร้างตุงสัญลักษณ์กลางเมืองเชียงราย
ที่จะใช้งบประมาณถึง ห้าสิบ ล้านบาท
โดยบอกว่าเป็นงบที่เยอะเกินไป
อยากจะนำงบเหล่านี้ไปใช้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์มากกว่า
สองประเด็นนี้กลายเป็นข่าวร้อนเลย

และเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมา
คณะรัฐมนตรีโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
และผู้ว่าราชการจังหวัดช่วงกลางปี สิบสอง ตำแหน่งครับ
ก็มีชื่อของนายนรงศักดิ์โอสธนากร
ย้ายไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดพยาว
แล้วก็ให้นายประจนปรัชกุลผู้ว่าพยาว
ย้ายมาเป็นผู้ว่าเชียงรายแทน
แล้วก็อยู่ในระหว่างรอพระราชองค์การโปรดกล้าวโปรดกระหม่อมแต่งตั้ง

จากเหตุการณ์ช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตถ้ำหลวงนี้
ชื่อของผู้ว่านบรงศักดิ์กลายเป็นเหมือนแฮชแท็กเหมือนกันนะ
ใช่แล้วก็ทุกคนก็ส่งกำลังใจให้นี่แหละ
บอกว่าเป็น เอฟ ซี ผู้ว่าผู้ว่าแบบนี้แหละที่ฉันต้องการ
ทีนี้คุณผู้ชมลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริง
ค่ะเพราะว่าคุณพ่อของผู้ว่านโรงศักดิ์เนี่ย

ทุกวันนี้ลูกได้ดิบได้ดีเป็นผู้ว่า
ซึ่งตลอดระยะเวลาช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
ภารกิจถ้ำหลวงเนี่ยคุณพ่อบอกเลยนะ
ผมเนี่ยตามดูข่าวตลอดใจผมก็เป็นห่วงลูกไง
เพราะว่ารู้ว่าลูกเหนื่อยต้องทำงานหนัก
ได้หลับได้นอนบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยนะผู้ว่า

ผู้ว่าเองก็บอกว่าคืนนี้ผมคงไม่ได้พัก

แล้วนี่แหละค่ะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา
เราจะเห็นบุคลิกของผู้ว่าเป็นคนตรงฉิน
พูดจะเอาจริงเอาจังพูดตรงไปตรงมาฉะฉาน
คือเคลียร์ทุกประเด็นได้แบบชัดเจนจริง
แล้วในเฟซบุ๊กเนี่ยก็มีคนเขาเอาร้านเนี่ยค่ะ
ร้านขายยาชื่อว่าประสานเพศัตริย์
ร้านนี้อยู่ปากซอยภาวนาที่ลาดพร้าว สี่สิบเอ็ด แล้วก็มีภาพของนายประสานโอสถธนากรเป็นเจ้าของร้าน นายประสานเมื่อสักครู่
ของผู้ว่านรงศักดิ์เอามาโพสต์ลงในโลกโซเชียล

บอกว่าลุงประสานเป็นคนซื่อตรงพูดตรงโอบอ้อมอารี

ทำให้เป็นที่ชอบพอของชาวบ้านย่านนี้
ขายยาตรงนี้มาห้าสิบกว่าปีแล้ว
เวลาไปซื้อยาลุงประสานก็จะเล่าเรื่องของลูกหลานให้ฟัง
ด้วยความภาคภูมิใจนะว่าเลี้ยงลูกสี่คนหลานสี่คน
และแต่ละคนจบโทรทุกคนเลย

ดังนั้นจะต้องมีวินัยนะจะต้องเป็นคนดีนะ
อย่างผู้ว่านโรงศักดิ์เป็นลูกชายคนโต
ยังเคยบอกเลยบอกว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นคนดุมากเผด็จการมากใช้วิธีการทหาร
เลย แต่ถึงอย่างไรก็ตามสิ่งที่คุณพ่อปลูกฝังเนี่ยมันส่งผลถึงทุกวันนี้ คือลูกๆได้ดีทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยคุณลุงประสานเองก็เหนื่อยมาก
บอกว่านอนน้อยดูโทรทัศน์ทั้งวันทั้งคืนเลย
เพราะว่าเป็นห่วงลูกห่วงว่าลูกทำงานหนัก
ก็มีการโทรไปคุยโทรไปให้กำลังใจลูกเสมอ
ส่วนลูกคนอื่นก็มาเฝ้าคุณลุงประสานตอนกลางคืน
คือผัดกันมา มาอยู่เป็นเพื่อน เพราะว่ากลัวไง ลูกๆคนอื่นก็กลัวว่าคุณพ่อจะไม่ได้นอนตามข่าวลูกคนโตตลอดเวลาเอาบอกแบบนี้แล้วเผื่อใครอยากไปอุด
หนุนร้านขายยา ประสานเภสัชนะคะ อยู่ที่ซอยภาวนาที่ลาดพร้าวซอย สี่สิบเอ็ด นั่นเองค่ะครับ
จะได้ไปคุยกับคุณลุงด้วยนะฮะพูดถึงผู้ว่าด้วยนะ
คุณลุงประสานคงไม่เหงาทีนี้เล่าเรื่องลูกหลานได้ยาวเลย